นี่คือบนถนนสายทุ่งกลมตานหมัน
ใกล้ทางเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมสาธิตพัทยาที่บังละมุง

คือตอนแรกก็จอดอยู่แล้วเลี้ยวรถกลับกระทันหัน
ทีนี้มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะก็วิ่งมาทางตรง
พุ่งเข้าชนแก้มหน้ารถด้านซ้ายอย่างจัง
หรือจนร่างของคนขี่มอเตอร์ไซค์ที่เราเห็นเมื่อสักครู่เนี่ย
กระเด็นกระเด็นไปไกลเกือบห้าสิบเมตรค่ะ

นายลิขิตโพโตอายุสิบเจ็ดปี
คนขี่มอเตอร์ไซค์เป็นนักเรียนชั้นมสี่

ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบังละมุง
แล้วเราจะเห็นในกล้องเลยนะคะว่ารถคันนี้
ก็ไม่ได้ลงมาดูหรือว่ามาจอด

ไปต่อเลยนะคะหนีไปทันที
แต่คุณผู้ชมคะเขาขี่รถไปแบบนี้เนี่ย
หลักฐานมันตกอยู่ในที่เกิดเหตุเป็นหลักฐานสำคัญด้วยค่ะ

แล้วก็มีกันชนด้านหน้าด้วย

มันหล่นอยู่ตรงจุดเกิดเหตุเลยนะคะ

เล่าบอกว่าคนเจ็บเนี่ยไม่ได้สติแล้วตอนที่เขาไป

แล้วศีรษะเนี่ยบวมปูดเลยนะคะเป็นก้อนใหญ่
ประเมินว่าน่าจะบาดเจ็บทางสมอง

แล้วปรากฏว่าพี่ชายคนเจ็บในพีรพลเนี่ย

กับที่เขากำลังเล่นสนุกเกอร์กับเพื่อน
ตอนนั้นได้ยินเสียงรถชนกันดังเลย
ก็วิ่งไปดูปรากฏเอ้าเป็นน้องตัวเองถูกรถชน

อยากจะให้ตำรวจติดตามมารับผิดชอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
ล่าสุดวันนี้มีพลมีพลเมืองดีส่งภาพรถคันก่อเหตุนะคะ
คู่กรณีไปจอดอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือย่านแยกมิตรกมลหนองปลือ
เนี่ยค่ะคันนี้นะคะที่หลุดก็น่าจะเป็นทะเบียนข้างหน้า
ไปจอดอยู่ตรงห่างจากโรงพักษพนปลือไม่ถึงหนึ่งกิโลค่ะ
สภาพรถยนต์ก็มีรอยถูกชนที่แก้มข้างซ้าย
ก็มีการประสานญาติแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะคะ
แต่ว่าก็ได้รับคำตอบจากตำรวจบอกว่าจะนัดคู่กรณีมาเคลียร์กันในเย็นวันนี้
ก็เดี๋ยวต้องรอดูความคืบหน้าเรื่องนี้ต่อไปนะคะ
นี่รถคันที่ไปชนรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ครับ